สุดท้ายเนี่ยอาการหนักขึ้นพามาโรงพยาบาลอีกรอบนึง
ลูกเสียชีวิตด้วยอาการปอดอักเสบนะฮะ

วัยสามขวบ สามขวบเองกำลังน่ารักเลยค่ะ

สุนัขนะฮะที่เป็นของรักของน้องเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าโรงศพ
ของน้องไฮเทคด้วย นี่นะฮะของรักของโปรดของเล่นของเขาเลย
คุณแม่ของน้องไฮเทคนะครับ คุณแม่คือว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชยาวีผู้สุขนะครับ
อายุยี่สิบห้าปี แล้วก็นี่คุณพ่อนะฮะที่นั่งอยู่ข้าง
คุณพ่อคุณแม่ยังโศกเศร้าแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
วันนั้นลูกชายมีไข้ต่ำพอไปถึงเนี่ยหมอตรวจอาการของลูกชายแล้วบอกว่าเด็กมีอาการหอบ
ก็เอาตัวไปพ่นยา ส่วนสาเหตุเนี่ยหมอบอกว่ามาจากอาการหลอดลมอักเสบ ไม่หนักนักไม่ต้องเอ็กซเรย์ให้ยาแล้วกลับบ้านได้
คืนของวันเดียวกันน้องไฮเทคหอบหนักมาก
ถึงขั้นแบบสปริงตัวเด้งขึ้นมาเลย เวลาหายใจแต่ละที
ก็เลยรีบพาลูกชายกลับไปโรงพยาบาลเดิมอีกครั้ง
คราวนี้หลังจากเข้าไปดูอาการกันอยู่เนี่ยอยู่ดีหมอออกมาบอกว่า
ลูกชายหัวใจหยุดเต้นโอ้โห ต้องทำการปั๊มหัวใจ
สุดท้ายออกมาแจ้งว่าไม่สามารถยื้อชีวิตลูกชายเอาไว้ได้
แล้วระบุสาเหตุการตายว่าเนื่องจากอาการปอดอักเสบ
คุณแม่คุณพ่อน้องไฮเทคบอกคาใจมากไอ้ตอนที่มาตอนแรกหมอคนแรกเนี่ย
อยากร้องขอความเป็นธรรมความยุติธรรมให้กับลูกชายและครอบครัวด้วย
คุณแม่ของน้องไฮเทคยังบอกนะครับว่าขณะนี้แม่เองก็ตั้งคันลูกแฝดสามเดือน
แล้วมาเจอเรื่องนี้กับน้องไฮเทคลูกชายคนโต ทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่มาก
อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับโรงพยาบาลสำหรับหมอทุกคน
อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเด็กคนไหนอีกเลย
จากนั้นคุณแม่ของน้องไฮเทคได้พาทีมข่าวของเราไปที่บ้านนะครับ
ข้าวของเครื่องใช้ของลูกชายยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ
หลังจากนี้แม่บอกว่าจะเอาเสื้อผ้าบางส่วนของลูกชาย ไปบริจาคให้คนอื่นได้ใช้
รวมทั้งของเล่นต่างข้าวของเครื่องใช้ต่างด้วย
ส่วนตัวแม่เองยอมรับว่าไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
เพราะมันเป็นภาพจำทุกสิ่งทุกอย่าง ในทุกส่วนทุกมุมของบ้าน ที่มีน้องไฮเทคอยู่
แต่หนูแค่สัมผัสตัวเขาไม่ได้อีกแล้ว

ร่างกายให้หนูได้สัมผัสได้หอม ได้เล่นด้วยอีกแล้วค่ะพี่

ตอนนี้จิตใจเราเป็นไงบ้างฮะ

ไม่อยากเห็นภาพที่เขาชอบวิ่งไปวิ่งมาวิ่งเข้าห้องดูการ์ตูน

หนูไม่อยากเห็นของของเขา หนูคิดถึงเขาหนูทำใจไม่ได้ค่ะพี่
ทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องไฮเทค
ตัดสินใจว่าจะเก็บร่างของน้องเอาไว้หนึ่งร้อยวันนะครับ

อยากให้ลูกชายเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นแหละ
อีกอย่างหนึ่งอยากรอฟังคำตอบ
เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกชายด้วย
เพราะขณะนี้ในส่วนของทางโรงพยาบาล
ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลย
โดยทางครอบครัวจะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของการวินิจฉัยหรือว่าการรักษา
จนสุดท้ายทำให้ลูกชายเนี่ยต้องเสียชีวิต